เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเรื่องสยองวันโกน
กล้องวงจรปิดค่ะจับภาพเป็นเงาดำปริศนา
พร้อมกับเสียงหมาเห่าที่ประตูบ้าน
มันไหลลงมาเลย แบบอ๋อมันไหลตามช่องประตูลงมานะคะ
เพนเดนส์นะคะเขาโพสต์คลิปนี้พร้อมกับ
เล่าที่มาของเรื่องหล่อนนี้ว่า วันนั้น
บังเอิญหมาเห่าบังเอิญเปิดกล้องและบังเอิญเจอ

รอบที่แล้วเขาบอกว่าเขาเจอดวงไฟ
รอบนี้เป็นเงาเลย

โบราณเขาเชื่อว่าวันโกนเป็นวันที่โลกวิญญาณเปิดค่ะ
วิญญาณทุกอย่างจะมีอำนาจสูงสุดนะคะ
และวันนั้นเองเธอก็เลยมาเปิดกล้องวงจรปิดย้อน
หลังดูขนหัวลุกเลยคุณ
เพราะเงาปริศนาเนี่ยที่ลอยอยู่เนี่ย

มาพร้อมกับเสียงหมาเห่าอีก
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว

เป็นเงาดำแล้ว
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันไปต่างนานานะ
จังหวะเห่าตรงกับจังหวะโผล่พอดีเลยค่ะ
อุ๊ยมันช่างมาพอดิบพอดี

ขนลุกเลย แล้วบางคนก็บอกว่าอืม นัดกันไว้

เรามักจะได้ยินอะไรแปลกแว่วหูตอนนอน
เขามีความเชื่อเนาะเรื่องของวันโกนอะไรต่าง

แต่ถ้าลองวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์

คือในหมู่บ้านดิฉันมันจะมีกระรอกนึกออกปะ
จะวิ่งตามอย่างนี้ ตามขอบหัวไฟมัน

ตรงหัวหัวไฟเสาไฟแล้วก็
ไหล ลงมา ประตูหรือวิ่งข้างล่างแบบเ รั้วรั้วประตู
ร็วแล้วพอมันเป็นกล้องที่มันเป็นขาวดำ
เออส่วนใหญ่มักจะมีปัญหานะ
ภาพแบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับกล้องวงจรปิดที่เป็นภาพขาวดำ
แล้วตอนกลางคืนความเร็วของสัตว์

แสงมันก็จับภาพความละเอียดไม่ชัด
ก็เป็นไป ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลองสังเกตคืน คืนต่อๆไปดู ใช่แต่ กระรอก ใช่ไหมอืม
ว่ากันไปเรื่องของความหลอนนะคะ